นักศึกษาสาวในวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดตาก

แต่ว่างานนี้มีน้องรอดอร์
ที่เป็นผู้กล้าเข้าไปช่วยกรอบกู้สถานการณ์ได้ไปดูกัน
อ้าวโอ้ห้องน้ำหญิงเหรอไม่บอกกันเลยไหนอะ
ไม่จับเองอะ
อ๋อ โอ้เป็นสาวน้อย
แม่สาวน้อย เข้ามาตัวนิดเดียวนะฮะ
ปฏิบัติการจับตัวเงินตัวทองในห้องน้ำหญิง

ปามะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ
โดยมีนายนพงศ์นาคยิ้มหรือว่าน้องพีม
นักศึกษาวิชาทหารปีสามของวิทยาลัยแห่งนี้
สวมบทบาทเป็นจิตอาสาในการไปช่วยช่วยไปช่วยเหลือเพื่อนๆ
น้องผู้หญิงนะครับน้องผู้หญิงไม่กล้าจับเองหรอกนะฮะ
งานนี้ไม่ต้องเรียกกู้ภัยเลยนะครับเพราะว่าน้องพีมสามารถจับตัวก่อกวนได้นะครับ
ยังเป็นลูกตัวเงินตัวทองอยู่เลยตัวเล็กประมาณแค่หนึ่งฟุตกว่าเท่านั้นเองนะครับ
ก็จับใส่กระสอบเอาไปปล่อยตามธรรมชาตินะฮะ
ส่วนสาวที่ยืนลุ้นอยู่หน้าห้องน้ำก็โล่งอกโล่งใจสบายใจเข้าห้องน้ำได้อย่างไม่กลัวแล้วนะครับ
พาไปดูตัวก่อกวนอีกตัวที่จังหวัดชนบุรีกันบ้าง
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแต่เป็นพี่เหลือมตัวเคือง
ตัวนี้แอบเข้ามากินกระต่ายของเจ้าของถึงในกรงเลยล่ะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเข้าไปเปิดกรงกระต่าย
พบว่าเจ้างูเหลือมขนาดความยาวประมาณถึงสี่เมตรนอนขดตัวนิ่งอย่างสงบ
เลื้อยหนีออกไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันแน่นท้องคุณ
ท้องเนี่ยแน่นไปด้วยกระต่ายตัวโตที่มันเพิ่งเขมือบเข้าไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยกตัวออกมาจับใส่กระสอบได้อย่างง่ายได้เหมือนกันนะครับ
จะขู่บ้างเล็กน้อยนะฮะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
สอบถามนายธีรพงศ์อ่ำสาลิกาเจ้าของกระต่ายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวานกำลังจะนำอาหารมาให้กระต่ายตัวโปรด
พอเดินมาถึงกรงนะไม่เจอกระต่ายเจอเจ้าเหลือมตัวนี้แทน
ตกใจรีบวิ่งหนีโทรแจ้งกู้ภัยตอนนั้นยังไม่ทันได้สำรวจว่ากระต่ายหายไปไหน
ก็นึกว่ากระต่ายมันหนีไปได้สุดท้ายเนี่ยนะฮะ
พอกู้ภัยเขามาจับก็พบเลยว่าท้องป่อง
แสดงว่าเจ้ากระต่ายน้อยของเขาอยู่ในท้องตัวนี้ไปแล้วนะครับ